ความพยายามในการยุติความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลของโคลัมเบีย
กับกองกำลังฟาร์กนั้นถูกจับตา
แล้วก็เป็นกรณีตัวอย่างนะครับ
ความพยายามล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน

เสียงไม่ยอมรับมีมากกว่าเสียงที่ยอมรับแบบฉิวเฉียด

ฝ่ายต่างๆนั้นกังวลเกี่ยวกับการนิรโทษกรรม
ผลการลงประชามติจากชาวโคลัมเบียทั่วประเทศ
ต่อข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัฐบาล
กองกำลังติดอาวุธปฏิวัติแห่งโคลัมเบีย
ประชาชนประมาณร้อยละ ห้าสิบจุดสองสาม ปฏิเสธข้อตกลงสันติภาพดังกล่าว
โดยมากกว่าผู้ที่ลงคะแนนยอมรับข้อตกลงสันติภาพประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน คะแนน
ผลการลงประชามติที่ออกมายังขัดแย้งกับผลสำรวจก่อนหน้านี้
ซึ่งเชื่อว่าผู้มีสิทธิ์ลงประชามติส่วนใหญ่
จะโหวตรับข้อตกลงสันติภาพในสัดส่วนร้อยละ
หลังจากทราบผลนายควนมานูเอล ซานโตส ประธานาธิบดีโคลัมเบีย
ซึ่งรณรงค์ให้ประชาชนโหวตรับข้อตกลงสันติภาพมาโดยตลอด
ออกมาแถลงข่าวยอมรับผลการลงประชามติ

และจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อสร้างสันติภาพให้กับประเทศ
จนถึงวันสุดท้ายของการเป็นผู้นำ
ขณะที่นายอาวาโร อุริเบ อดีตประธานาธิบดี
และผู้นำการรณรงค์โหวตไม่รับข้อตกลงสันติภาพ
ยืนยันว่าทุกคนต้องการสันติภาพ

ก็เป็นไปเพื่อปรับเปลี่ยนข้อตกลงให้เหมาะสม

กับกองกำลังฟ้ายืดเยื้อนานถึง ห้าสิบสอง ปี
มีการประเมินว่าความขัดแย้งนี้
ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สองแสนสองหมื่น คน
มีผู้พลัดถิ่นประมาณ แปด ล้านคน
ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะใช้เวลา สี่ ปี
ในการพยายามเจรจาข้อตกลงสันติภาพ
โดยกองกำลังฟ้ากินดีวางอาวุธ

ไม่รับส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย